ยังมีเราสองคนอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม
เป็นวัวเคยค้าม้าเคยขี่

กีฬามปลายเดือดนรกแตก ศอกสั้นหมัดแรงเดินแทงยัดไส้ ขวัญใจดาวคณะ ดาวเด่นลง
กีฬาโคราช และฝ่ายน้ำเงินฉายาแข้งโหดจากโคราช เข่าในพิฆาตทายาทตระกูลเพชร เขาคือเพชรมรกต

นักมวยฝ่ายแดงดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราช
ชื่อนายสุธิศักดิ์ดอกคำอายุ สิบหก ปี

ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรมรกฏกอดิศร

เพชรมรกฏกอดีศรชื่อนายกิตติน

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ชนะห้าสิบเอ็ดครั้งแพ้สิบครั้ง

ดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราชที่

โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับอดีตนักมวยเก่าครับ
มาเป็นตัวแทนของอาจารย์จุพยุงศักดิ์รักษัตริย์

ขณะที่น้ำเงินก็มีทางด้านของคุณอดีศรนะครับ

คู่แรกครับของการถ่ายทอดสดนะครับ

คู่นี้จะออกยังไงติดตามกับพี่บุ๋มแล้วก็พี่ป่าครับ
ไปบนเวทีนะครับนี่เป็นคู่เปิดหัวในวันนี้ครับ
ดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราชแดง
น้ำเงินเพชรมรกฏกอดีศรนะครับ

ไพฑูรย์กบกลางให้คะแนนสามคนนะครับ
มี ธงชัย วันชัยแล้วก็นรงค์สามคน

กรรมการมันตัวเล็กกว่าเขาอยู่แล้วนะเรื่องจังหวะ
ฝีไม้ลายมือแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินครับจัดจ้าน
อยู่ที่ว่าปะทะเบียดเสียดสีแล้วเนี่ยยุบหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ

ติดตามครับนี่เป็นเกมในยกที่หนึ่งของมวยคู่แรกในวันนี้นะครับ

ต้องบอกว่ามวยไทยนี่ขึ้นชื่อมวยไทยต้องทรงชัยทรงชัยต้องมวยไทย
นี่แหละครับศึกยอดมวยไทยรัฐของเราที่ตรงนี้แหละครับ
ติดตามมาได้ทุกวันเสาร์ครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
ที่สำคัญครับศึกยอดมวยไทยรัฐจากนี้ไปนี่
ถือว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยครับโดยเฉพาะสัปดาห์หน้านี่มาแล้ว
แฟนเรียกร้องกันมากก็จัดให้ตามคำเรียกร้องครับ

อย่างนี้คือแฟนมวยเรียกร้องว่าอยากดูกิ่งซาง

ถ้าคิดว่าเล่นไม่ได้ก็ดูว่ามันเก่งขนาดไหน
เพราะยังไม่เคยออกตู้ให้เห็นเลยนะมาดูกัน
ในยกที่หนึ่งอยู่นะครับช่วงนี้กางเกงสีแดง
นี่ใหญ่กว่าเห็นเลยนะครับดาวเด่นโรงเรียนโรงเรียนกีฬาโคราช

ไม่ แน่มัน อาจจะเป็นใหญ่ฟักใหญ่แฟงก็ได้เดี๋ยวดู ยาวๆเลย

ลุ้นกันไปป้ายแข้งซ้ายหน้าเห็นไหมสาดเตะ

เป็นมวยจังหวะฝีมือนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะน้ำเงิน
เพชรมรกฏกอดีศรวางแข้งซ้ายดีด้วยแข้งหน้า
ครับหมัดขวาต่อยถูกทำลายจังหวะโดยการถีบ

หลุดครับโต้ด้วยแข้งขวาหลุดเช่นเดียวกันแม่อาวุ
ออกทั้งคู่นี่น่ากลัวอันตรายทั้งคู่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เป็นน้ำหนักของมวยคู่นี้ ต้นต้นนี่น้ำเงินดู ฝีไม้ลายมือแล้วครับดูคุมจังหวะก่อนเลยวางแข้งซ้ายเบิ้ลเลยสองแข้ง

ลุ้นปลายว่าเสียดสีโดนตัดโดนแล้วนี่จะเหี่ยวจะยุบหรือเปล่านะครับทางด้านเพชรมรกต
ดูยาวเลยจังหวะคีบบนแบบนี้น้ำเงินเสียเปรียบนิดนึง
เดินสวนกันนี่รู้เลยว่าใครเป็นใครจำกินตัวกันได้แล้วพี่ปาก อืมดูมาหมดยกแรก หมดยกที่หนึ่ง
มวยคู่แรกของเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรกฝ่ายน้ำเงินเป็น

ยกที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ดูชั้นดูเชิงเห็นเหลี่ยมเห็นตัวกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวอยู่ยกสองนี่กางเกงสีแดงนี่เปิดเกมบุกเลย

และสำหรับพี่น้องแฟนมวยนะถ้ามาที่ไทยรัฐที่ตรงนี้ครับ
กับยอดมวยไทยแล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ
นี่ใกล้ปีใหม่แล้วด้วย
นี่แข้งนี้เตะส่งท้ายปีเก่าเลยเป็นไงเล่าพี่ปะ
มวยใหญ่ๆนี่ออกอาวุธกันแต่ละอย่างมันหนักแรง

ขยับเดินเข้าหาครับดาวเด่น
โรงเรียนกีฬาโอ้ยเจอแข้งซ้ายหน้าต้องกันต้องปังให้ดีนะครับ
ต้องป้องกันให้ดีด้วยแข้งซ้ายหน้าเตะได้ดีเหลือเกินเพชร
ไม่ได้นะครับสามแข้งติดติดแล้วนะครับ
แข้งซ้ายของเพชรมรกฏน้ำเงินมาอีกแล้วซ้าย
ซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าวันนี้ยังไม่ออกขวาเลยนะ

เสียช่วงก็จริงครับแต่ว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ
ลีลาสายตาน่ารักเฉียบขาดต้นครับ
นี่ปลายยุบหรือเปล่าต้องลุ้นครับคุณผู้ชม
เสียช่วงแต่เชิงไม่เสียนะพี่ป่าดูนี่
เตะเอาสะดุ้งเลยครับเตะใส่กาดด้วย
ยังบังไม่ได้ครับแข้งซ้ายสาดตลอดครับ
เพชรมรกต แข้งซ้าย เตะไม่พลาดเป้าเข้า ทุกเม็ด มาอีก แล้ว โอ้โ ห
แต่ยัดใส่กระสอบเลยนะแบบนี้มาอีกแล้วเนี่ย

ติดได้หรือเปล่าเกาะได้หรือเปล่าตีได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม
ต้องติดตามลุ้นครับนี่เป็นเกมในยกที่สอง

ถ้าจังหวะแบบนี้เดินให้เร็วแบบนี้แข้งขวามีหรือเปล่า
ถ้าอยู่แม่จะเดินเข้าไปประกบในอย่างเดียวนี่โดนเพชรมรกฏ

เข้าทางแข้งซ้ายของเพชรมรกตครับไม่พลาดเป้าเข้าทุกเม็ดครับนี่แหละครับสุดยอด
โยกแล้วต้องขยับด้วย ต้องบอกว่าทำการบ้านมาดีครับฝ่ายเพชรมรกต
แก้มาดีเลยครับไม่จำเป็นนี่ไม่ปะทะซ้ายอีกแล้ว

โอ้โหนี่ถ้าให้คะแนนนี่ให้ไม่ถูกเหมือนกันนะ เตะเข้าไปหลายเม็ดเหลือเกินนะ งงอะ มีคะแนนหรือเปล่า
แต่ว่าในยุคนี้นี่สำหรับแฟนมวยจะสนใจเรื่องของมวยที่แข็งแรง เออก็ดูอาการมวยไงพี่
ยังโดนโดนเยอะแต่ไม่มีอาการติดเข้ามาไล่ไปที่มุมตัดพื้นที่แคบวงใน ยังซ้อมมาดี
ยกนี้ซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับเพชรมรกต โชว์เลย นี่แหละครับ เอายิ่งโดนยิ่งเดินครับดาวเด่น จะเป็นดาวดับหรือเปล่าจะดับเพราะแข้งซ้ายหรือไม่ต้องติดตามครับนี่เป็นปลายยกที่สอง
แข้งขวามีไว้ยืนจริงครับเพชรมรกฏขยับ

นี่ครับถ้ามีถีบยันแบบนี้ทำลายจังหวะไปบ้างก็ดีครับ
หมดยกที่สอง ภาพช้าของ

น้ำเงินนี่รอจังหวะดักเตะดักแทงเข่านะครับ ฝ่ายแดงนี่เดินเข้าหาถูกฝ่ายน้ำเงินเนี่ยหวดโอ้แข้งซ้ายเต็มๆเลยครับ มวยรุ่นใหญ่นี่อาวุธรุนแรงครับออกแต่ละแข้งแต่ละดอกนี่ดังสนั่นเลยครับ ครับ เออ นี่ฝรั่ง

ก็มานะเวทีมวยแห่งนี้เออ ศึกยอดมวยไทยรัฐต้องบอกว่าแม่ได้รับความ
ทั่วโลกแล้วตอนนี้นะครับผมอ้าว อย่างที่เรียนไปนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาห้าครั้งแล้วนะครับ

ยกสองนี่ซ้ายผ่านตลอดซ้ายไฟเขียวเลยครับ

ยกนี้กางเกงสีแดงดูแล้วนี่น่าจะเดินเร็วขึ้นนะ

ความละเอียดของการออกคู่มวยครับ
ออกมาแล้วนี่ไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวัง
นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
อย่างที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้ครับ

ออกตู้แต่ละครั้งนี่มวยดีต้องมีคุณภาพเลยนะครับ
ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราช
ยังจับในไม่ได้เนี่ยลักษณะเจ็บแล้วเนี่ยพยายามเดินเร็วขึ้นแล้ว
เพราะอยู่ข้างนอกแข้งซ้ายมายาวยาวอย่างเดียวเลย
เพชรมรกตครับเน้นที่แข้งซ้ายแต่มันเดินเดินไม่หยุดครับดาวเด่น

ขวาสลับเสริมครับเพชรมรกตเจอซ้ายเจอหมัดเจอหมัด
เป็นมวยสองแข้งด้วยครับวันนี้น้ำเงินเพชรมรก
รับคอยรอแข้งซ้ายคอยสาดครับแข้งซ้ายติดแขน
เดินเหมือนเดิมไม่หยุดครับดาวเด่นต้องรีบต้องไวต้องเร่งยิ่งกว่านี้ครับ

ขวานำเข้าไปก่อนนี่เกาะในได้

เตะใส่กาดกาดมันจะล้าไงพี่ปา
ไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยทางบ้านผิดหวังแน่นอน
พยายามชวนทะเลาะในเกาะในแล้วยังตีไม่ได้มองพี่เลี้ยงนิดนึง
น้ำเงินนี่มีทั้งมีทั้งเทพมีทั้งเตี้ยเลยนะพี่บะ
ซ้าย ขวาเต็มเต็มโอ้เสียจังหวะเลยนี่สองยกครึ่งแล้ว
ไม่ใช่ซ้ายอย่างเดียวมีขวาด้วยตีได้หรือเปล่าตีไม่ได้
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวว่าน่าจะพลิกอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม
เสียจังหวะเลยครับตอนนี้ดาวเด่น

เพชรมรกฏไม่ชนไงพี่ปาก
อาศัยเก็บนอกกินแล้ว เกี่ยวเชือก

จับล็อกรัดล็อกของคอยล็อกแล้วตีไปเลยครับ
ตัวสูงครับพอติดในโดนจับใต้ปีก

เก้งกล้างขึ้นมาเลยเหลืออีกสามสิบวินาทีครับ

เป็นช่วงวินาทีสำคัญครับของมวยคู่แรก
ในวันนี้ในปลายยกที่สามแข้งซ้ายเตะหลุดครับ

แข้งขวาแม่แทงด้วยซ้าย
วงในฟันด้วยศอกอ้าว

ผู้ชี้ขาดบนเวทีภัยทูลกบกลางแยกออกมา

ดาวเด่นว่าไงเดินขยับขวา

นี่คือความมันของยอดมวยไทยรัฐครับทุกวันเสาร์

แก้แข้งซ้ายยังไม่ได้ครับ
มวยคู่แรกผ่านมาแล้วสามยก

ฝ่ายแดงดาวเด่นเดินเข้าหา

โดนเพชรมรกตนี่เตะซ้ายโต้

โอ้โหเข้าเต็มชาย โครง เออ

แม่น้องเอกน้ำเงินมันไวกว่านะ

จีบสาวว่าเดาใจยากแล้วมวยไทยเดายากกว่า
มวยคู่นี้มันชกกันมาหลายครั้งแล้ว
ครับจนจำกลิ่นตัวกันได้แล้ว

ยกสองยกสามนี่แม่วางแข้งซ้ายนี่ผ่านตลอด

นี้ด้วยครับดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราช
เกงสีแดง นี่คือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณไม่ผิดหวังครับ
เวลานี้มาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ไม่เกมนี่ยังเบียดกันตลอดนะครับ
ยดกันตลอดอยู่ที่ว่าจะเดินตลอดได้ถึงจนจบเส้นชัยหรือเปล่านะครับ
ดูเจ้าดาวเด่นโดนล็อกลัดรัด หันไปประเทืองเลยพอ โดน
พอโดนจับใต้ปีกเข้าไปโดนรัดเอวแบบนี้เข้าไปสองจังหวะนี่โดนเททิ้งอีก
เดินเข้าไปนี่กาดหลวมหรือเปล่าเหลี่ยมหลวมไหม
ล้มไปล้มมาเลยนะครับออกมาในต้นยกที่สี่นี่ดาวเด่นฟันด้วยศอกขวา
พยายามล็อกแล้วตีล็อกแล้วหมุนล็อกของคอยเจอแบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวโอ้
สถานการณ์กดดันแล้วครับฝ่ายแดง
รัดแบบนี้ตียันลูกบวชเลยนะครับ
บิดซ้ายก็ตีบิดขวาก็ตี
อันนี้เหลือในอย่างเดียวแล้วนอกลำบากแล้ว

ถ้านิดเดียวยุบนิดเดียวนี่เสียหายเลยนะ
จังหวะสะอึกเข้ามาหยุดเข้าไปเฉยภายใน สองสาม วินี่ยุ่งเลยนะพี่ป่า
ต้องให้มั่นคงนะครับ ต้องประคองด้วยไปปลายเป็นยังไง

ยังเป็นฝ่ายขยับเปิดเกมเดินเหมือนเดิมนะครับดาวเด่นเอาตั้งรับครับคอยรอคอยโต้ยุบ
ขวาติดเข้ามาตลอดฟันด้วยศอกซ้าย ไม่เดินมาแทง ตั้งกำแพง
คาตีไม่ได้เกี่ยวเชือกอ้าวว่ายังไง
เข้าในแล้วยังจับไม่ได้ครับยังตียังไม่ต่อเนื่อง
เพชรมรกฏนี่รอจังหวะแล้ว
พี่น้องแฟนมวยเฮฮาตอนนี้เข้าขวาตี เด้งด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้ายตั้งกำแพงคา

รอเดินเข้ามาแล้วก็เก็บแข้งซ้ายกินไปเรื่อย

ในช่วงปลายยกแทงด้วยขวาตีด้วยขวาพยายามโต้ครับพยายามโต้เพชรมรกตโต้แล้วกันโต้แล้ว

ตีแล้วโต้ด้วยบังด้วย
สร้างความปวดหัวเลยนะครับตอนนี้แม่
เดินย่างสามขุมเข้ามาประกบในอย่างเดียวแล้ว
ตอนนี้ ต้องตีอย่างเดียวครับ
ต้องตีอย่างเดียวครับตอนนี้
ห้อนี้ไม่ต้องห่วงครับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณเบียดกันตลอด ถอยแล้ว

โอ้โหแทงขวาไม่นี้ทุ่มทุ่มทุ่ม มา แม่

เชือกรัดกรรมการไพทูล

เจอหมัดเจอหมัดเอาไว้ยังไงอีกนิดเดียว

ฝ่ายแดงดาวเด่นที่เร่งเครื่องเดินเข้าหาสับศอก
เสียบเข่าขวาเข้าลำตัว
ฝ่ายน้ำเงินเพชรมรกตนี่แทงเข่าโต้ครับ

และมวยรุ่นใหญ่นี่ต่อยกันสนุกดูเดือดนะ

มวยคู่นี้ไม่แปลกใจว่าทำไมมาต่อยหลายครั้ง

วันนี้ใครจะได้รับการชูมือนี่เดี๋ยวรออีกสามนาที

ยกที่ผ่านมานี่มุมแดงแรงขึ้นมานะครับ
อัดฉีดสองหมื่นบาทด้วยเดี๋ยวดูว่ายาจะออกฤทธิ์หรือเปล่า
นะครับเอาติดตามต่อยกสุดท้ายครับ
เป็นสามนาทีทองของนักมวยทั้งคู่ด้วยนะครับ
ดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราช

ขณะที่กางเกงสีน้ำเงินเขียมอาวุธน้อยไปนิดนึงครับ

สีแดงบุกหนักอีกแล้วดาวเด่นโรงเรียนกีฬา
มีอัดฉีดด้วยสองหมื่นบาท
มาดูครับในช่วงสามนาทีสุดท้ายนี้

แข้งซ้ายแข้งซ้ายยังสาดตลอดเตะตลอดนะครับ

แต่ว่าไอ้เจ้าดาวเด่นก็เดินไม่เลิกครับนี่แหละเปิด

มีตาไปเลยวันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เดินเข้าไปรับแข้ง อาศัย

แทงเข้าไป แม่จะมา ป้องกันเข่าตั้งรับแบบนี้

พี่ป่าวันนี้ เตะแล้วพับเตะแล้วคาไว้นี่ยังกันกางเกงสีแดงไม่ได้เลย
ดาวเด่นนี่เดินตลอด มวยไม่มีตาแบบเนี้ย
โดนชนเชือกเชือกขาดเลยเนี่ยบวกเลย ต้องเดินนะครับ ดู
ดูสถานการณ์ที่เหลือตรงนี้ว่ายังไงครับตีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย
โอ้โหมันรับไปเยอะนะ มวยนี่บางทีบางครั้งนี่นะ
ถ้าตั้งรับตั้งรับแล้วหนีอย่างเดียวออกอาวุธมาเนี่ยบางทีแฟนมวยไม่ชอบเหมือนกันนะ
แต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วนี่สถานการณ์นี่เริ่มทำท่าสงบครับ
เกมค่อยๆหยุดค่อยๆเดินไม่อยากเดินเท่าไหร่ละเพราะเดินมาตลอดแล้วนี่
อ้าวในเหลือเวลาที่เหลืออีกหนึ่งนาทีต้องมีหมัดขวามันต่อยแม่นเหลือเกินนะ อืม
ต่อยเอาหน้าหงายทุกที แข้งซ้ายยังเตะแข้งซ้ายยังเตะไอ้ไอ้ฝ่ายแดงก็เดินไม่เลิกแล้ว
ต่อยขวาแม่นทุกเม็ดและเข้าทุกดอกด้วย แม่จะเอาน็อกอ้าวโดนเองดิโดนเองดิ
หาเรื่องไงพี่ ปะ เดี๋ยว ยุ่ง อะเดี๋ยว ยุ่งอะ พอ เลย แม่ เสีย จังหวะ มา บรรดาพี่น้องแฟนมวยบอกพอแล้ว พอแล้วไม่ต้อง พอแล้ว พอแล้วแต่ว่าอะไร จะเกิดขึ้น เดี๋ยว ติดตามเดี๋ยวติด
นี้ใครแพ้ใครชนะนะครับต้องต้องลุ้นพิจารณานะครับ น้ำเงินบอก
พอเข้าไปนี่บวกทุกที ทรงมันเหมือนมวยแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งอะดาวเด่น ซ้ายเตะซ้ายเตะฟันต่อยหลุดต่อยเป้าไม่โดนเอา เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว

เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรขึ้น ยุ่งแล้วดิ ยุ่งแล้วดิ ยุ่งแล้วอ้าวซ้าย บวก
ทีอ้าวบวกเข้าไปอีก แม่หมดยกสุดท้ายเอาเดี๋ยวรอการตัดสินของกรรมการนะครับ
เดี๋ยวรอการตัดสินของกรรมการ
โอ้โหใส่กันตลอดนะ

ลูกสุดท้ายน้ำเงินล้มลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวปวดหัวเลยกรรมการ
ดูครับว่าแต่ว่าต้องรอการตัดสินของกรรมการนะครับ

การผู้ชนะครับฝ่ายแดง

ฝ่ายมุมแดงสั่งยกนิ้วเดียวนะขอทีเดียวทีเดียว

กางเกงสีน้ำเงินเพชรมรกฏบอกไม่ไหวไม่ไหว พอแล้วถ้าไม่มี

เรียบร้อยเลยนะครับพอได้เม็ดหลังต่อยขวาลงไป

สุดท้ายแล้วกลับมาชนะแบบเส้นยาแดงผ่านแปด

เพชรมรกฏกออดีศรไปแบบตื่นเต้นเลย